เอ้า รีบไปไหนวะเนี่ย
พี่ซิ่งอะ แหมกลางถนนเลยนะ

แม่ รีวิวเต้นด้วยนะหัว จีวรปิว

ยอดอะ เอ้ยอัดใหญ่เลยเว้ย

อะขอเราเอากัน
ก่อนเอาอีกคลิปนึง ซี่หลวงพี่ซิ่งครับหลวงพี่ซิ่งกลางถนนตลอด
เอ้ยสิบล้อก็ไม่หลบ ไม่รู้เมาหรือดีด เสียวจะไป

โอ๊ยโอ๊ย แล้วกูจะแซงหรือยังไงดีเนี่ย แซงก็ไม่ ได้ เดี๋ยว เจ มา
เมาอะ วัดไหนเอ่ย มารับลูกศิษย์กลับวัดด่วน
แซงซ้ายหน่อยปอ ไม่ถูกกาลเทศะ เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
อย่างนี้เป็นสาวกของมาร ทำลายภาพศรัทธาของประชาชน
แต่ถ้าเกิดไปชนไปอะไรเขาอีกยิ่ง หมดสภาพเลย
เพราะนั้นครั้งเนี้ยอย่างนี้เขาเรียกพวกไม่มีสมณะสัญญา
ขาดความหมายรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรการไม่รู้ตัวเนี้ย
พอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็จะไม่รู้ต่อไปว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ซึ่งเป็นเป็นลูกโซ่ต่อเป็นปฏิจจสมุปบาทแห่งความเป็นสายสายต่อไป
พอไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ก็ไปใหญ่เลย
เพราะลืมสมณสัญญา ลืมฝ่ายมาฝ่ายรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
แล้วก็ไม่รู้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ก็ทำเรื่องที่ชาวบ้านเห็นแล้วแสลงตา
แต่เอาละประชาชนก็ต้องรู้ว่าในองค์การไหนก็ตามมันจะมีคนดีทั้งหมดไม่ได้
ตำรวจอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการนักการเมืองทุกองค์กร
มันจะมีคนอย่างเนี้ยเข้ามาแทรกอยู่ มาแจมอยู่
เราก็ต้องคัดเลือกรู้ว่าอย่างนี้ก็จะไปใส่บาตรให้ไปหากินบนมอเตอร์ไซค์ไปเลย
มอเตอร์ไซค์รับจ้างถ้ามันอารมณ์อยากขับ
จะมาอ้างว่าไปไหนไม่ทันฉันไม่ทันอะไรเนี่ย
เป็นข้ออ้างที่ใช้ไม่ได้ ไม่มีใครยอมรับ
เพราะ มันมีเรื่องว่าทำไมไม่เตรียมล่วงหน้า
ไปไหนจะทันไม่ทันและถ้าไม่ทัน
ไปฉันที่วัดไม่ทานข้างทางมีไหม
มันจะแลดูเรียบร้อยกว่า ไม่ใช่บึงตะบึงไปอย่างนี้
มัน แล้วแหมอะไรขับเร็วซะด้วยนะ
ถ้าเมาแล้วก็ทำอะไรได้ ไม่เหมือนคนอื่นทั่วอื่นทั่วไป ทั่วไป
พระรุ่นน้องๆเด็กๆอายุยังไม่มาก
ยังไม่มี วุฒิภาวะ แห่งความเป็น

ก็ ช่วยมีสำนึก ในความเป็นพระของตัวเอง
อย่าให้จิตสำนึกมันขาดเรียกว่าสมณสัญญาขาด

ที่น่าดูน่าชมน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสไปเรื่อยๆ

ทำอะไรที่มันน่าปลื้มใจแก่สาธุชนบ้าง